เอามาทางนี้ค่ะข่าวนี้ให้กำลังใจพลอยหน่อยเพราะพลอยจะร้องเพลง พกไฟมาด้วยเหรออะ พกไฟมาด้วย เหรอเนี่ยออกมา แค่เนี้ยต้องพกไฟมา ด้ว ย ร้อง นำมาขนาดนี้คุณ ดูสิดาราที่ขึ้นอยู่แต่ละคนเนี่ย นะบอกเลยนะว่าเหมือน อืม อะ พกไฟมาด้วยเหรอเออ มา ด้วย ไหนอะ คนพก ไฟ ค่ะ อ่า เออ
พกหลอดไฟติดตัว มา ถูก ต้องแล้ว แต่ละคน สว่าง วาบออร่า ออใจแผ่กระจายทั่วทั่วเลยคุณผู้ชมค่ะ เริ่มกันที่สาวคนแรกดาวิคนดีเซ็กซี่ก็ได้สวยก็ดี อ๋อ สว่างวาบ อ๋อ สว่างในตัวเอง ค่ะ ค่ะ

Hairpiece หลุด อุ้ยตายทุกวันนี้พี่แจ็คใส่ hairpiece เหรอคะ หยอกเล่นมาก
และถ้าพูดถึงดาราสาวผิวขาวพกหลอดไฟขาดคนนี้ไม่ได้เลยจริง
เกรสการกล้าวโอ้โหสวยสะกดมากกับลุคล่าสุด
น้อยแต่สวยมากโดดเด่นด้วยอินเนอร์การจิกกล้องแบบสุด
คือไม่รู้แล้วนะว่าตอนนี้ช่างภาพต้องเปลี่ยนเลนสกล้องแล้วหรือยัง
จิกกล้องแตกขนาดนี้คุณผู้ชมดูเอาเถอะ ใช่สวยจริงคุณผู้ชมค่ะ
ไปต่อที่รุ่นเล็กกันบ้างดีกว่าน้องแอลลี่ค่ะมีดีทั้งความสามารถความสวยขาวใสเจอทีไร
ไม่ใช่เฉพาะหนุ่มนะเราผู้หญิงเองมองน้องยังรู้สึกละลายสวยอะไรขนาดนี้
น้องไม่เคยปฏิเสธคุณผู้ชมแล้วคือแบบน่ารักสมวัยแบบสุด
มีแต่คำว่าสดใสสดใสเต็มไปหมดเลยค่ะ
ปิดท้ายกันที่สาวผิวสวยใสพกหลอดไฟของจริงคนนี้

เพิ่งมีข่าวถูกโยงว่าเป็นน้องมอน้ำแดงใช่ไหม
ควงพี่กล้ามโตไปกินน้ำเต้าหู้อุ้ยตาย
ใช่ไม้นี้หรือเปล่านะฮะแต่ไม่รู้แหละที่รู้
ความแซ่บผิวใสผิวสวยเนี่ยประทับใจเอฟซีเวอร์เลยค่ะ
เอาจริงคุณผู้ชมไอ้คำว่านำคำนิยามสวยใส
มันมาจากอินเนอร์ข้างในเนาะไม่ใช่แค่ว่าสีผิวอย่างเดียวนะ
บอกเลยว่าสาวที่เราหยิบยกมาฝากแต่ละคนเนี่ย
อินเนอร์เขาสดใสมาจากข้างในออร่าออใจมันก็พุ่งมาให้เราเห็นนั่นแหละ
ผิวสีไหนก็สวยสว่างวาบได้ถ้าเรามั่นใจ